คุณผู้ชมถ้าพูดถึงศิลปินแห่งชาติ
ที่เป็นคนพูดตรง

ปกติจะเป็นชุดเสื้อหม้อห้อม
นี่เหมือนชุดบิ๊กไบท์ขี่จักรยานหรืออะไรยังไง

อาจารย์บอกว่าเลิกวาดภาพแล้ว เอาเหรอ
ศิลปินแห่งชาติที่ชื่อเฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์เลิกวาดภาพแล้วค่ะ

ขอใช้ชีวิตบั้นปลายขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวตามใจให้มันมีความสุข

นี่คือเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณนรินทรธามาศ
ลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์นะคะ ครับ

โพสต์คลิปอาจารย์เฉลิมชัยออกมาพูดคุยบอกว่าอาจารย์ อาจารย์หายไปไหนยังไม่วาดรูปแล้วหรอ อืมครับ
มัวแต่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวอะอาจารย์บอกใช่ ไม่วาดแล้ว

ตอนนี้หน้าที่อาจารย์มีอย่างเดียวคือเที่ยวคือหาความสุขพอแล้วทุกอย่าง
ชีวิตแต่ละคนต้องแสวงหาความสุขของตัวเองตัวอาจารย์เนี่ยเคยตั้งความหวังแต่เด็ก
ว่าถ้ามีชีวิตอยู่จนถึงอายุหกสิบห้าอาจารย์จะเที่ยวอย่างเดียวเพื่อพักผ่อน
แล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบซึ่งสิ่งที่ชอบคือขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปกับลูกศิษย์ลูกหาที่ชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
อาจารย์บอกว่ายามแก่เท่ามาเนี่ยเราพร้อมทุกอย่างเราก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆรูปก็วัด
อาจารย์ใช้คำว่ารูปก็วาดเล่นไปวาดเพลินไม่อยากเห็นชีวิตตัวเองเหมือนคนอื่น
คือทำงานทำงานทำงานหาเงินให้ลูกหลานสุดท้ายตัวเองป่วยตาย ไม่มีชีวิตได้ท่องเที่ยวหรือพักผ่อน ครับ
อาจารย์บอกแบบนี้ผมเลือกแล้วเลือกทางนี้เลือกทางแห่งความสุขของตัวเองยามแก่เท่าค่ะ
กูรู้จักพอ ดังนั้นกูไม่ชอบที่จะเป็นคนวาดรูปเขียนรูปแบบซีเรียสเอาจริงเอาจังจนวันตายกูไม่เอากู
กูอยากพักผ่อน กูอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข ก่อนที่กูจะตาย
ปล่อยวางทั้งหมดนะครับ ปล่อยวางตั้งแต่อายุห้าสิบห้าเริ่มเบาลงนะหกสิบนี่ยิ่ง
นี่ปล่อยทิ้งเลยนะวัดร่องขุ่นเดี๋ยวนี้เขาบริหารกันเองทุกอย่างสำเร็จแล้ว
คืออาจารย์บอกว่าวางกำหนดกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตเอาไว้แล้ว

ปล่อยวางตั้งแต่อายุห้าสิบห้าเริ่มเบาลงตอนหก
ใช่ อ่าหกสิบ
นี่ก็ยิ่งปล่อยวางใหญ่วัดร่องขุนที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มปล่อยวาง

ใช่อาจารย์บอกว่าก็ให้เขาบริหารจัดการดูแลกันเอง
เพราะว่าจริงวัดร่องขุนก็อยู่มานานแล้วเขาดูแลกันได้แล้ว

ตอนที่ยังสร้างแบบไม่เสร็จดีแต่เดี๋ยวนี้

ไปมาสวยงามมากวัดร่องขุนสวยงาม สีขาวสวยเขาบอกบางคนบอกเหมือนอยู่ในสวรรค์เลย

ท่านต้องไปเองที่เชียงราย